เขามีการแชร์เรื่องนี้ว่าเป็นคนไทยที่อยู่ในสหรัฐเนี่ย
ไปขับรถชนคนที่สหรัฐจนเสียชีวิต

ตอนนี้ทางการและตำรวจสหรัฐเขาต้องการตามตัวนะฮะ

จะมีการส่งตัวข้ามแดนอะไรกันยังไง

เขาเป็นนักศึกษาวิศวกรรมไฟฟ้า

ซึ่งวันที่เกิดเหตุมันเป็นรอยต่อข้ามปี สามสิบเอ็ด ธันวา หนึ่ง

ทีนี้ที่ผ่านมาเนี่ยนะสองพันยี่สิบสองข้ามมาสู่สองพันยี่สิบสามเนี่ยนะ
เบนไปเลี้ยงฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กับเพื่อน

พอปาร์ตี้เลิกเสร็จปั๊บเขาก็เรียกแท็กซี่ที่บ้านเขาเรียกอูเบอร์ค่ะ

ปรากฏว่าอูเบอร์จอดให้เขาลงกลางทาง
อันนี้ก็ยังเป็นที่น่าแปลกใจของทางการสหรัฐเหมือนกันนะ
ใช่ระยะทางห่างจากบ้านเขาอีกคืออีกประมาณสิบนาทีถึงบ้าน
หลังจากนั้นค่ะเบนก็เดินข้ามถนนไปอีกฝั่งนึง
แล้วมีรถขับมาชนแบบแรงมากนะ
กันชนแล้วก็กระโปรงหน้ารถเสียหาย
หลังจากนั้นคนขับรถคันนั้นหนีไปเลยค่ะ ตอนกู้ภัยไปถึงน่ะปรากฏว่าเบนน่ะเสียชีวิตแล้วค่ะคุณผู้ชม มีคนบอกนะว่าคนขับรถนั้นน่ะเป็นผู้หญิง ขับ บี เอ็ม ดับเบิลยู สามเอ่อซีรีส์สามสีออกขาวๆหน่อยอะค่ะ ครับ
แล้วหลังจากชนแล้วคนขับรถหยุดรถแป๊บเดียว
แล้วก็ขับหนีไปเลยไม่ได้ลงมาดูคนเจ็บเลยนะคะ
ทีนี้พอเขาสืบทราบจนรู้รถคันที่ชนเอ่อ
คันที่ชนเบนจามินเสียชีวิตเนี่ยนะคะเขาก็ยึดรถของกลางไว้ได้
แต่จับตัวผู้ต้องหาไม่ได้นะมีแต่ผู้ต้องสงสัยนั่นแหละ
เขาบอกว่าเป็นคนไทยได้รับสัญชาติอเมริกันแล้ว
ชื่อว่าทัพทิมซูฮาวเซินอายุห้าสิบเจ็ดปีค่ะ
แล้วตอนนั้นเนี่ยทัพทิมกำลังขับรถไปทำงานที่ร้าน
ร้านขายของชำแห่งหนึ่ง ร้านของเธอก็อยู่ใกล้ๆนะฮะ
จุดเกิดเหตุอีกสักประมาณแปดร้อยเมตรแล้วก็
ทีนี้ค่ะหลังจากที่เกิดเหตุแล้วเนี่ยนะ
ตำรวจมีการออกหมายเรียกให้ทัพทิมมาพบ
แต่ทัพทิมไม่มาก็ต้องออกตามออกหมายจับล่ะค่ะ
ปรากฏว่าเธอเดินทางกลับไทยมาแล้วอะ
เกิดเหตุสามสิบเอ็ดธันวาหกห้าใช่ไหม
เธอกลับไทยมาสามมกรา
แล้วคือแปลว่าหลังจากที่เกิดเหตุเธอก็กลับมาเลย

เดินทางมามาถึงกรุงเทพเนี่ยห้ามกรา
แล้วเธอบอกกับเพื่อนด้วยก่อนที่เธอจะบินมาไทยบินกลับไทยเนี่ยนะ

เพื่อนยังบอกเลยทัพทิมทัพทิมไปหาตำรวจเถอะ
แต่คือบอกว่าไม่เอาไม่เอาไม่เอาตำรวจนะคะ
ข่าวนี้อย่างที่บอกว่าเป็นข่าวใหญ่ที่ทางสหรัฐเขานำเสนอข่าวอยู่นะฮะ
ว่าสาวไทยไปขับรถชนนายเบนจามิ
เพราะว่านายเบนจามินนะคุณนะคือเป็นนักศึกษาวิศวกรรมไฟฟ้า